ดูความต่อเนื่องจากเหตุการณ์การชุมนุมของกลุ่มรัศดรเมื่อวานนี้หน่อยนะครับ
ก็อย่างที่ทราบนะฮะว่าในช่วงค่ำตอนที่กำลังเคลื่อนขบวนจะไปในพื้นที่แถวแถวท้องสนามหลวงนะครับ
บอกว่าจะไปสำนักพระราชวังเนี่ยมีการฉีดน้ำของตำรวจเกิดขึ้น
ใช่ค่ะช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเมื่อวานนี้นะคะแถวๆหน้าศาลฎีกา
ใช่ผู้ชุมนุมบอกว่าโอ้โหอย่างนี้ถือว่าไม่ได้แจ้งเตือนก่อน
ใช่ค่ะผู้ชุมนุมบอกว่ากลุ่มผู้ชุมนุมยังไม่ได้ก่อเหตุความรุนแรงอะไรใดเลย
ขณะที่ตำรวจเองตอนนั้นก็ได้ประกาศนะครับบอกว่าขอโทษ
มีแกนนำผู้ชุมนุมบอกว่าตำรวจบอกลักษณะว่าปืนมันลั่นออกมาไม่ใช่ปืนเป็นเครื่องฉีดน้ำ
น้ำเนี่ยมันลั่นออกมานะฮะแต่สุดท้ายตำรวจได้แถลงแล้วนะครับ
ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณช่วงเวลานั้นก่อนนะครับ
เดี๋ยวมาฟังว่าตำรวจเนี่ยแถลงข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นว่าอย่างไรนะฮะ
พี่โคกบรรยาย

ตอนนี้เรายังไม่
รู้ว่ารถน้ำที่เจ้าหน้าที่ฉีดเนี่ยมีการผสมสารเคมีอะไรหรือเปล่าเพราะว่ายังยังไม่มีข้อมูลอะไรแน่ชัดนะครับ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่พยายามฉีดน้ำให้กลุ่มมวลชนเนี่ยถอยออกไปจะเห็นว่าบริเวณตรงนี้เนี่ย
กลุ่มมวลชนก็กรูเข้าไปที่บริเวณรถเมย์นะครับ
แต่เจ้าที่เองเนี่ยก็พยายามใช้รถน้ำฉีดใส่กลุ่มผู้ชุมนุมรวมถึงสื่อมวลชน

เพราะว่าเดี๋ยวเราจะฟังว่าตำรวจเนี่ยแถลงชี้แจงว่าอย่างไรนะครับทุกผู้ชมครับการฉีด
น้ำแรงดันสูงใส่ผู้ชุมนุมที่หน้าศาลดีกา
ใกล้กับพระบรมหาราชวังนะครับ
หลังจากที่เสร็จสิ้นการชุมนุมเมื่อวานนี้เรียบร้อย
รัศดรได้มาทำการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์เรียบร้อย

พลตมตรีปิยะตาวิชัยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
แถลงบอกว่าสาเหตุการใช้เครื่องฉีดน้ำ
เพื่อควบคุมกลุ่มผู้ชุมนุมเมื่อวานนี้เนี่ยตอนค่ำเนี่ย
เป็นไปตามขั้นตอนตามกฎหมาย
เพราะว่าหลังจากเจรจาแล้วก็แจ้งเตือนกับผู้ชุมนุมไปแล้วว่า
ถ้าจะเข้ามามากกว่านี้เนี่ย
มันจะเข้าสู่พื้นที่หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรซึ่งเป็นเขตพระสถาน

แต่มีผู้ชุมนุมที่พยายามฝ่าแนวกั้นของตำรวจเข้ามาในพื้นที่ห่วงห้าม
ส่วนน้ำที่ฉีดออกไปเป็นน้ำเปล่านะฮะ
ไม่ได้ผสมสารเคมีฉีดขึ้นฟ้าให้เป็นละอองน้ำ

แล้วยืนยันว่าไม่ได้จงใจให้เกิดความเสียหายต่อร่างกายและทรัพย์สินของผู้ชุมนุม
ส่วนที่ตำรวจบอกว่า ต้องขอโทษด้วย
มันเกิดความผิดพลาดขึ้นที่มีการประกาศในช่วงเวลานั้น
ตำรวจบอกว่าในช่วงเวลานั้นไม่อยากให้สถานการณ์บานปลาย
ก็เลยต้องประกาศผ่านเครื่องขยายเสียงลักษณะขอโทษผู้ชุมนุมไปก่อน
แต่ถ้าถามว่าเป็นการฉีดด้วยเหตุผลอะไรเนี่ย
ก็ตามที่แถลงคือมีผู้ชุมนุมพยายามฝ่าแนวกั้นเข้ามาก็เลยต้องฉีดน้ำออกไป
ซึ่งในการฉีดน้ำนั้นก็เป็นการฉีดตามยุทธวิธีไม่ใช่เป็นการฉีด
โปรยน้ำลงมาเพื่อให้เป็นการเตือนครับเตือนว่าถึงจุดที่เราคงต้องมีการบังคับใช้กฎหมายนะครับ
จากเหตุการณ์ใช้เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงเมื่อวานนี้มีผู้บาดเจ็บห้าคนนะครับ
ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับตอนนี้ออกจากโรงพยาบาลได้หมดแล้วนะครับ
ท่านผู้ชมครับนี่ฮะ เขาบอกว่าเขาก็บาดเจ็บจากการฉีดน้ำของตำรวจ
ซึ่งน้ำเนี่ยแรง ค่ะ แล้วตอนนั้นก็เลยล้มล้มแล้วไปโดนรั้วลวดหนามนะครับ
ทำให้นิ้วกลางข้างซ้ายเนี่ยที่โดนรั้วรวดหนามเนี่ยเบี้ยวแล้วก็บวม
ซึ่งหมอบอกว่าต้องรอให้หายบวมก่อนถึงจะเอ็กซเรย์ได้นะฮะ
ว่าจะมีอาการกระดูกหักหรืออะไรยังไงหรือเปล่านะครับ
ส่วนที่เท้าเนี่ยนิ้วโป้งเท้าสองข้างก็บาดเจ็บนี่เป็นหนึ่งในผู้บาดเจ็บนะครับ
การนักศึกษาและสภานักศึกษาของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้ออกแถลงการประนามการใช้ความรุนแรง
เพื่อปิดกั้นการแสดงออกทางการเมืองของประชาชนที่ชุมนุมโดยสันติโดยหน่วยงานของรัฐ
โดยนำสิ่งกีดขวางมาปิดกั้นผู้ชุมนุมแล้วก็ฉีดน้ำเพื่อสลายการชุมนุม
โดยที่ไม่มีเหตุจำเป็นและไม่แจ้งให้ทราบล่วงหน้า
ถือว่าเป็นการละเมิดขั้นตอนสากลในการสลายการชุมนุมนะครับ
ขณะเดียวกันวันนี้นะครับทุกผู้ชมครับทางตำรวจนครบานก็ออกมาย้ำอีกครั้ง
โดยบอกว่าการฉีดน้ำแรงดันสูงเนี่ยเป็นแผนสกัดผู้ชุมนุมที่เข้ามารื้อ
รั้วลวดหนามแล้วก็สิ่งกีดขวางเพื่อจะเข้าไปยังพื้นที่ด้านใน
ซึ่งก่อนฉีดน้ำยืนยันว่าตำรวจได้ประกาศแจ้งเตือนให้ผู้ชุมนุมหยุดการกระทำแล้ว
บริเวณหน้าศาลฎีกานะครับกลุ่มผู้ชุมนุมได้พยายามรื้อนะครับรื้อลวดหนาม
อย่างที่เราเห็นตามคลิปตามข่าวแล้วว่ามีผู้ชุมนุมเนี่ยได้ทำการตัดรั้วรวดหนาม
มีการทำลายรถตู้นะครับมีการเคลื่อนย้ายรถประจำทางที่เราตั้งไว้เป็น
ทางผู้การนครบาลหกก็คงจำเป็นจะต้องมีการเตือนผู้ชุม

ทางผู้ชุมนุมที่มีผู้บาดเจ็บ
ฝั่งเจ้าหน้าที่ก็มีเจ็บนะฮะ

เผยแพร่ออกมาจากทางเจ้าหน้าที่นะครับ
บอกว่าเจ้าหน้าที่ในชุดกางเกงดำ

ที่มีโล่นะฮะ

จากนั้นนะครับมีการคว่างปลาแก้วกับ
ทำให้โดนที่หน้าผากแล้วก็แตก

ตรงนี้เป็นคลิปที่ทางเจ้าหน้าที่เขาได้นำมา
ว่าทางฝั่งเจ้าหน้าที่เองก็บาดเจ็บ
แตกแตกครับ แตก ไฟ
มือ มือมือ เฮ้ยแตกแตก
วันนี้พลเอกนรงพันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบก

เพื่อเสริมกำลังกรณีผู้ชุมนุม

ฝ่ายความมั่นคงกับกาดของผู้ชุมนุมเอง

ผู้ชุมนุมยืนยันว่าจะชุมนุมโดยสันติ

เจ้าหน้าที่จึงต้องพยายามควบคุมสถานการณ์ให้ได้

ถ้าเกิดความรุนแรงเกิดขึ้นเนี่ย
ประเทศชาติจะถดถอยลงมาอีกนะครับ

และยืนยันว่าเขตพระสถานก็เปรียบเสมือนบ้าน

และไม่ต้องการให้ใครมาบุกรุกนะครับ

จากภาพที่เจ้าหน้าที่ฉีดน้ำแรงดันสูง
ใส่กลุ่มผู้ชุมนุมเมื่อคืนนี้ค่ะ

คล้ายกับกาดของกลุ่มผู้ชุมนุม

รถเมนี้เจ้าหน้าที่เอามาขวางเอาไว้

ภาพพลุควันสีเขียวถูกคว่างไปตกที่โคนต้นไม้ด้วยใกล้กับตำรวจชุดควบคุมฝูงชน
นี่นะคะภาพนี้นะคะสองคลิปนี้นะคะ
ทางกลุ่มผู้ชุมนุมขอชี้แจงแบบนี้ค่ะ
มีการชี้แจงตามภาพสองภาพนี้
มาจากหนึ่งในแก่นำของกลุ่มราษฎรหกสามนายปิยรัฐจงเทพนะคะ
รับว่าผู้ชายในคลิปเป็นหนึ่งในกาดผู้ชุมนุมจริง
แต่เป็นลักษณะของการพยายามตอบโต้การสลายการชุมนุมของเจ้าหน้าที่
ด้วยการคว่างปลาพลุควันเพื่อบดบังการมองเห็น
เพราะดูเหมือนว่าเจ้าหน้าที่เริ่มใช้ความรุนแรงก่อน
พลุควันที่ถูกคว่างออกไป
มีแค่ควันพวยพุ่งออกมาในระยะเวลาแค่สามสิบวินาที
ไม่มีเสียงไม่มีสะเก็ดระเบิด
นายปิยรัฐหนึ่งในแก่นนำของกลุ่มราษฎรหกสามบอกว่า
ตัวเองอยู่ในที่เกิดเหตุพอดี
แล้วก็ได้เข้าไปคุยเข้าไปเตือนสติ
ผู้ชายคนนี้ที่เป็นคนคว่างเข้าไปนะคะบอกว่าไปเตือนทันทีหลังเกิดเหตุ
คือเหตุการณ์ตอนนั้นมันอยู่เป็นแนวหน้าเลย
หลังจากที่มีการใช้น้ำเลยแล้วกันเนอะของเจ้าหน้าที่ฉีดเข้ามานะครับ
โดยที่ผู้ชุมนุมเนี่ยไม่ทันตั้งตัว
แล้วก็คิดว่าจะมีการเจรจาก่อนเหมือนทุกครั้งที่เราร่วมกิจกรรมกันมา
พออยู่เจ้าหน้าที่ตำรวจใช้น้ำฉีดเข้ามาเนี่ย

ก็จะมีหลายคนที่อยู่บริเวณนั้นก็ช่วยกันป้องกันแนว
คนหนึ่งก็ดันแนวออกไปส่วนคนหนึ่งที่อยู่ข้างหน้าก็ป้องกันการประทะของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ฉะนั้นน้องที่เขาปลาเป็นวัตถุคล้ายผู้ที่เราเรียกกันเนี่ยนะครับเป็นผู้ควันเนี่ย
มันก็คือผู้ที่ใช้ในกิจกรรมของศิลปะทั่วไป
คือเวลาจุดมันเหมือนกับผู้มีสะเก็ดไฟนิดหน่อย
เสร็จแล้วปุ๊บเวลามันเวลามันทำงานเนี่ยมันจะพุ่งโพยพุ่งควันกลุ่มควันสีต่างออกมา
หรือต่างประเทศในผู้ชุมนุมต่างประเทศเนี่ยเขาก็จะจุดพลุพวกเนี้ย
เพื่อตอบโต้เจ้าหน้าที่เวลาเจ้าหน้าที่ใช้กำลังกับพวกเขา
สันติแล้วกันครับผมใช้วิธีการว่าเป็นสันติวิธีที่ตอบโต้เจ้าหน้าที่รัฐ
มันไม่มีสะเก็ดระเบิดมันไม่มีเสียงดังไม่มีกลิ่น
มันมีแค่สีแล้วก็ฟุ้งอยู่ประมาณสามสิบวินาทีแล้วมันก็หายไป
ซึ่งหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไป
ด้านพลตำรวจรีปิยาตวิชัยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ในฐานะโฆษกองบัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่า
พลุควันที่พบในพื้นที่สนามหลวงฝั่งตำรวจนะคะ
จะต้องมีการตรวจสอบนะคะว่าเป็นพลุควันในลักษณะไหน
มีการจุดในหลายจุดที่มีการชุมนุมค่ะ
รวมถึงจะต้องมีการตรวจสอบอีกครั้งว่าเข้าข่ายความผิด
ตามพรบออาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนวัตถุระเบิดและพลุดอกไม้เพลิงหรือไม่
ทางตำรวจบอกว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะคะ
เหตุการณ์ชุลมุนที่หน้าสารดีกาไม่ได้มีแค่ลักษณะของจุดที่เกิดขึ้นที่รถเมย์ที่ถูกนำมาจอดเป็นแนวกั้นขวางกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะ
มีรถตู้ของตำรวจนี่ค่ะรถตู้ของตำรวจภูธรตะกั่วป่าจังหวัดพังงาเก้าคันก็นำไปจอดขวางเอาไว้ด้วย
แต่ทีนี้ค่ะพอหลังจากมีการประกาศยุติการชุมนุมกลุ่มผู้ชุมนุมทยอยออกจากพื้นที่เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบรถตู้เหล่านี้นะคะ
รถตู้ทั้งแปดคันเนี่ยค่ะถูกปล่อยลมยาง จากบุคคลไม่ทราบฝ่ายไม่รู้ว่าใครเป็นคนปล่อยบางคันถูกทุบไฟหน้ารถถูกทุบกระจกจนได้รับความเสียหาย
บางคันถูกถอดจุกลมออกไปด้วยนะคะทำให้ตำรวจต้องเปลี่ยนยางรถถึงจะสามารถนำรถตู้ของตำรวจเหล่านี้ออกจากพื้นที่ได้
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะคะว่าบุคคลที่ไปกระทำการต่างเหล่านี้กับรถตู้ของตำรวจคือใครนะคะ
คือตรงจุดไหนที่มีการชี้แจงข้อเท็จจริงกันของทุกฝ่ายแล้วก็พยายามเอามาให้เห็นเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ จะได้ฟังความคิดเห็นอย่างรอบด้านนะครับ